ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีสองคนก็ไปรายงานอยู่ที่ถ้ำหลวงตอนเกิดเหตุ

คุณทัศนัยแล้วก็คุณอรัชพรนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่พื้นที่ที่บริเวณงานนะครับ
เราจะไปติดตามรายงานสดนะครับจากคุณทัศนัยแล้วก็คุณอรัชพร
ครับ ครับคุณภาคภูมิคุณเขมสอนคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมทัศนัยแล้วก็คุณอรัชพร
เรายืนอยู่ที่งานรวมใจเป็นหนึ่งเดียวนะครับที่พระราณพระราชวังดุสิตแห่งนี้ครับ
ที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดก้าวโปรดกระหม่อมให้รัฐบาล
จัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นการเลี้ยงขอบคุณผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่
ซึ่งแม้ว่าสภาพอากาศอาจจะอบอ้าวไปสักหน่อยแต่ว่าบรรยากาศภายในงานถือว่าอบอุ่นมากๆนะครับ
เพราะว่าทุกหน่วยงานภาคเอกชนภาครัฐบาลภาคประชาชนทุกคนเนี่ย
มาร่วมงานนี้กันอย่างคึกคักเลยทีเดียวนะคะ
เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศตั้งแต่เริ่มงานกันเลย
โดยเวลาประมาณสักสิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ
แล้วก็ขึ้นเวทีในการที่จะกล่าวขอบคุณหน่วยงานแล้วก็ประชาชนทุกคนที่มีส่วนร่วม
ภารกิจครั้งนี้ใช่ครับท่านนายกกล่าวขอบคุณคนที่มาร่วมช่วยเหลือในครั้งนี้
ว่าจะเป็นคนไทยทุกภาคส่วนเริ่มตั้งแต่คนเก็บขยะพี่น้องชาวนา
คนที่คุมเครื่องสูบน้ำนะครับรวมทั้งทีมรังนกอาสาสมัคร
กู้ภัยต่างทุกภาคส่วนที่ไปช่วยรวมทั้งต่างชาติที่ส่งน้ำจิตน้ำใจ
ส่งบุคลากรเข้ามาช่วยเหลือพวกเราในครั้งนี้ด้วยนะครับ ซึ่งนายรัฐมนตรีบอกเลยนะคะ
ว่างานนี้เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงมิตรภาพที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่ในประเทศของเรา
แต่มันคือมิตรภาพที่มาจากทั่วโลกด้วย ใช่ครับ และนายกก็บอกอีกนะคะว่าเนี่ยจะเป็นการถอดบทเรียนครั้งสำคัญสำหรับภารกิจครั้งนี้ด้วย
ใช่ครับหลังจากที่ท่านนายกนั้นกล่าวเปิดงานเสร็จนะครับก็นำทุกคนนั้นเข้าสู่พิธีรับพระราชทานพระราชกระแส
ขอบใจเบื้องหน้าพระชายลักษณ์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับซึ่งได้มีการมอบนะครับ
ให้กับบุคลากรทุกภาคส่วนครับที่มาร่วมปฏิบัติหน้าที่ในครั้งนี้ซึ่งผมเองก็เป็นตัวแทนของสื่อมวลชน
ในส่วนของสื่อทีวีดิจิตอลนั้นได้ร่วมขึ้นรับพิธีในครั้งด้วยนะครับ คือตัวแทนต่างๆก็จะขึ้นไปรับพระราชทานพระราชกระแสทรงขอบใจที่บนเวที
แต่ว่าทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้รวมถึงดิฉันเองแล้วก็ทีมงานทุกคนที่มาเนี่ยทุกคนได้รับพระราชทานพระราชกระแสทรงขอบใจจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครบหมดทุกคนนะคะ
คือทุกคนที่มาร่วมงานครั้งนี้เนี่ยจะได้รับเหมือนกันหมดเลย
ถูกต้องครับหลังจากที่เสร็จสิ้นพิธีนี้ท่านนายกเองก็เดินลงมาถ่ายรูปร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนทั้งในประเทศต่างประเทศแล้วก็เป็นการจับมือขอบจิตขอบใจนะ
สิ่งที่ทำลงไปถือว่าครั้งนี้เป็นการสำเร็จรุดล่วงไปได้ด้วยดีนะฮะ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะครับว่าในครั้งนี้นั้นมีฮีโร่ทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ
ฮีโร่ที่เราไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือนาวาตรีสมานกุนันหรือว่าจ่าแซมของเรา
ผมมีโอกาสได้ไปพูดคุยกับภรรยาของจ๋าแซมที่มาในครั้งนี้
แน่นอนทุกครั้งที่พูดถึงจ่าแซมยังคงมีน้ำตา

ใช่คือภรรยาจ๋าแซมบอกเลยว่าคือวันนี้มาถึงเนี่ยก็คิดถึงนะ
แล้วก็อยากที่จะให้เขาก็คือจ๋าแซมมางานนี้ด้วยตัวเอง
ถูกต้องนะครับเขาบอกว่าจ่าแซมคือฮีโร่ของเขาในทุกวัน
อีกหนึ่งท่านที่ขาดไม่ได้คืออดีตท่านผู้ว่าเชียงราย
แต่ว่าวันนี้มาด้วยสีหน้ายิ้มแย้มนะไม่ได้เคร่งเครียดเหมือนสมัยตอนที่อยู่ถ้ำหลวง

วันนี้มาสีหน้ายิ้มแย้มแล้วท่านก็บอกว่าท่านดีใจแล้วก็ภูมิใจรวมถึงประทับใจด้วยที่สามารถที่
นั้นมาได้ทำ Mission Impossible ให้เป็น Mission Possible ได้ และย้ำว่าครั้งนี้คือบทเรียนสำคัญของคนไทยทั้งประเทศและของโลกด้วย ไปฟังเสียงของทั้งภรรยาของจ่าแซมแล้วก็ท่านอดีตผู้ว่าเชียงรายครับ ถ้าเป็นพี่แซมเองใจจริงๆแล้วก็อยากให้พี่แซมเป็นคนมา เขาก็คงจะปลื้มปิติแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะคำว่า

กำลังใจของคนเป็นหลายสิบล้านนะฮะแล้วก็ความสามัคคีของทุกคนที่อยู่หน้างานเป็นหมื่นคนเนี่ยตรงนี้มันทำให้เกิดความสำเร็จผมอยากฝากตรงนี้กับประชาชนคนไทยทุกคนว่า key factor ที่เราทำให้เรามีวันนี้ได้ก็คือความสามัคคี อยากจะให้ความสามัคคีอยู่คู่คนไทยตลอดไป จากท่านผู้ว่านอกจากภรรยาจ่าแซมแล้วยังมีฮีโร่ต่างชาติที่เดินทางมาด้วยนะครับ ใช่ค่ะวันนี้นี่มากันเรียกว่ายกมากองทัพก็มานะคะเพราะว่าทางด้านของสหรัฐอเมริกาเนี่ยตัวแทนกองทัพก็มาหนึ่งในนั้นไม่
พูดถึงไม่ได้เหมือนกัน นางฟ้าถ้ำหลวงของเรานะคะเรืออากาศเอกหญิงเจสสิก้าเทส เป็นนางฟ้า อันนี้เป็นนางฟ้า แต่ฝั่งฝั่งเทพบุตรนี่คือหมอภาค เป็นพระเอกกับนางเอกในงานวันนี้ก็ว่าได้ ใช่ ใช่ค่ะ คือถ้าพูดถึงเอ่อเรืออากาศเอกหญิงเจสสิก้าเทสเนี่ยนะคะ ก็คือตำแหน่งของเธอณภารกิจตอนนั้นเนี่ย เธอเป็นโฆษกในการค้นหาและช่วยเหลือแห่งกองทัพอากาศสหรัฐ ประจำภาคพื้นอินโดแปซิฟิก ที่ก็มาร่วมอยู่ในภารกิจครั้งนี้ด้วย โดยเรืออากาศเอกหญิงเจสสิก้าบอกว่าโอ้โหภูมิใจ แล้วก็ประทับใจนะที่ตัวเธอ
ลงพื้นที่ตรงนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ภารกิจนี้เนี่ยมันสำเร็จแล้วก็ลุล่วงไปได้ด้วยดี ไปฟังเสียงนางฟ้าถ้ำหลวงของเรากันหน่อยค่ะ How happy were you when you see all the

ไปช่วยเหลือด้วยเขาบอกว่าวันนี้มาได้เจอหน้าน้องหมูป่า
ได้ไปถ่ายรูปร่วมกันเขาบอกน้ำตาคลอเลยเหมือนกัน
ถูกต้องผมมีโอกาสได้คุยกับชาวบ้านหลายคนที่เดินทางมาจากเชียงบรายทางภาคเหนือ
ทุกคนตื้นตันน้ำตาไหลที่มีโอกาสได้มาร่วมงานในวันนี้คุณผู้ชมครับณตอนนี้
ถือว่างานนั้นเสร็จสิ้นลงไปอย่างสมบูรณ์แบบแล้วเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา
ทุกคนนั้นได้ร่วมการร้องเพลงสามัคคีชุมนุมใช่ค่ะทั้งคนไทยคนต่างชาติจับมือร้อยเป็นดวงใจเดียวกัน
แล้วก็ร่วมร้องเพลงนี้ถือว่าภารกิจหมูป่านั้นเสร็จสิ้นลงไปโดยสมบูรณ์แบบในงานวันนี้
หรือว่ารวมใจเป็นหนึ่งเดียวอย่างแท้จริงจากเหตุการณ์ครั้งนี้
นะคะและเราก็เชื่อว่าถ้าหากว่ามันมีเหตุการณ์ถึงแม้ว่าเราจะไม่อยากให้เกิด
แต่ถ้ามันเกิดขึ้นมาจริงภาพเหล่านี้จะย้อนกลับมา
และเราก็จะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแบบนี้อีกแน่นอน
แล้วก็หวังว่าคนไทยนั้นจะสามัคคีกันจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับ

ผมทัศนัยโค้ทองและคุณอรัชพรชลาดลช่วงนี้ส่งกลับไปทางสถานีครับ
คุณครับคุณทัศนัยคุณอรัชพรครับ
ก็เป็นงานเลี้ยงที่มีขึ้นสำหรับทุกคนนะฮะ
สำหรับเจ้าหน้าที่สำหรับสื่อมวลชนสำหรับข้าราชการทุกหน่วยงานที่ไปช่วยเหลือกัน
แน่นอนว่าเราได้มาซึ่งการถอดบทเรียนในหลายเรื่องด้วยนะฮะจากเรื่องนี้
ก็เป็นงานเลี้ยงที่มีแต่รอยยิ้มนะคะ